โอ้ขอโทษค่ะ

สู่ข่าวใส่ไข่ ในวันที่แบบว่าทุกคน ครับผม
ใช่ค่ะ ปีนี้ต้องยอมรับว่าออกต่างจังหวัดกันเยอะจริงนะ
ถูกต้องครับถนนเริ่มรถเริ่มเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้กลับภูมิลำเนากันนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผมตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วย
แล้วก็วันนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะถนนมิตรภาพของเรา
ตลอดระยะเวลาวันนี้ทั้งวันสิ่งหนึ่งข่าวแบบข่าวใหญ่ของส่งท้ายปีเลย
ขณะเดียวกันเราขออนุญาตสรุปกันอีกทีนึงว่า

ซึ่งถ้าสมมุติคุณดูมาตั้งแต่ข่าวเที่ยงข่าวเย็น
มีการเล่าถึงปลอยเป็ด
แล้วก็กองกำลังบูรพาตอนนี้รับรายงานมีเหตุเพลิงไหม้
ตี้ ใช่ฮะ ค่ะใหญ่นะโรงแรมใหญ่เลย
ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติเขาจะจ้างนักร้องไปร้องกันช่วงนี้
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบดาราศิลปินจะไปร้องกันใน

ครับ ก็ เป็นของคนไทย ค่ะใน ช่วงนี้ ใช่

ที่ปลอยเป็ดเนี่ยนะฮะมันอยู่ตรงตะเข็บชายแดน

วันนี้นะกรุงปลอยเป็ดจังหวัดเอ่อ

ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือ
ใช่ค่ะ ตลาดโรงเกลือเนี่ยใครไปซื้อของมือสอง

เพราะฉะนั้นด่านผ่านแดนถาวรบ้านคองลึก
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วเนี่ย
อาคารนี้เป็นตึกสูงสิบเจ็ดชั้น

ก็ถือว่าเป็นตึกที่สวย

เป็นแบบว่าไปเปิดเป็นบ่อนคาซิโนขนาดใหญ่ครับชั้นบนเนี่ย
เขาทำเป็นโรงแรมระดับแบบว่าหรูหราเลย กว่าร้อยห้อง มีทั้งคนไทยนะครับไปติดค้างตอนนี้จำนวนมากพอสมควร ต่อมาพลตรีสราวุธชัยสิทธิ์ผู้บัญชาการกองทัพทหารราบที่สองรักษาพระองค์เนี่ย อ่าใช่ ถูกต้อง ฮะ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่จัดกำลังพลเข้าสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะอำนวยความสะดวกในการผ่านเข้าออกของรถดับเพลิงก่อนอย่างนี้

เพราะทางนู้นรถดับเพลิงอาจจะไม่พร้อม

ก็ต้องเอารถดับเพลิงจากประเทศไทยเนี่ยไปช่วยหน่อย
รถพยาบาลกำลังพลนำรถกระเช้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายในตึก
ซึ่งภาพเมื่อเช้าที่เราเห็นกันเนี่ยมีการกระโดดลงจากตึกด้วยซ้ำไป
ถูกต้อง นะฮะนี่ด้านในนะครับโอ้โหดูฮะไม่หลงเหลือใช่ค่ะเพราะเพลิง แรงมาก โอ้โหนี่ถือว่า
ภาพความสวยงามอลังการของบ่อนคาซิโนเลย

มีหลายคาซิโนครับเข้าไปนี่เป็นสิบคาซิโนเลย

สมมุติว่าพี่เช้าไปเนี่ยแลกทริปสามหมื่นพี่ได้ห้องฟรีเลย

ใช่ครับได้ห้องนอนฟรีเลยตลอดแบบทริปที่เราไปเลยนะฮะ
เขาบอกวันนี้นะฮะจริงแล้วอย่างแรกต้องอำนวยความสะดวกให้กับคนไทย
อย่างตอนนี้หนังสือเดินทางหายกันแล้ว
ใบเดินทางใบข้ามแดนหายกันแล้ว

เพราะคงจะต้องเอาชีวิตก่อนเอาใบข้ามแดนอะเนาะ
ตอนนี้พวกคนไทยต้องกลับบ้านมาได้ก่อน

ทางด้านนายด่านสุรกากรอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในฐานะประธานช่องทาง

เขาเรียกประชุมด่วนหน่วยงานประกอบด้วยด่านสุรกากรอรัญญประเทศ
ตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศ
ตอนนี้จะมีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือคนไทยฮะ
ที่ประสบภัยเพลิงไหม้ปลอยเป็ดเนี่ย

ให้ความช่วยเหลือคนไทยได้รับรายงานว่า

ผู้เสียชีวิตตอนนี้สิบสองราย
บาดเจ็บห้าสิบสามราย

ส่วนใหญ่เป็นพนักงานคนไทยฮะใช่
ขณะเดียวกันวันนี้รายงานเข้ามาด่วนที่สุด ยี่สิบเอ็ดรายแล้วฮะ
ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด รายแล้วนะฮะ บาดเจ็บ

คือตอนเช้าเรารายงานกันขนาดนี้
ขณะเดียวกันยังระดมค้นหาช่วยเหลือผู้สูญหายเนี่ย

ส่วนกรณีคนไทยที่บาดเจ็บก็จะต้องเอามาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
มีโรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาฏเป็นผู้ป่วยสีแดงนะฮะ
ที่เขาว่าผู้ป่วยแดงคือต้องต่อช่วยท่อท่อช่วยหายใจเนี่ย
แล้วก็มีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
แล้วก็มีโรงพยาบาลอรัญญประเทศนะครับ

พื้นที่ใกล้เคียงได้ ฮะ ทั้งหมดเลยทุกโรงพยาบาลเลย
นักดับเพลิงเปิดเผยว่าอาคารที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นตึกสิบเจ็ดชั้น
โดยไฟไหม้จากด้านล่างฮะ
ขึ้นไปข้างบน น่าจะเป็นเทคผับ ใช่ไหมฮะบางคนเนี่ยถึงขั้นตัดสินใจกระโดดลงมาเลยนะฮะ ชั้นสองชั้นสาม เริ่มจากชั้นสองชั้นสามใช่ฮะ
เพราะว่าไฟไหม้เนี่ยรุนแรงมากส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่อยู่ในอาคาร
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ฮะ เมื่อคืนนี้

ถูกต้องอันนี้คือเป็นผู้ที่ประสบภัย
แล้วก็ใช้ผ้าปูที่นอนมดผูกลงมา

แต่ผ้าปูที่นอนที่ผูกอะดันหลุดฮะ
ขาดนะก็เลยหล่นลงมาได้รับบาดเจ็บ
ดฟ้าเมื่อเช้านี้ตอนแปดนาฬิกาเนี่ยอยู่อีกประมาณห้าสิบคน
ตึกเริ่มเริ่มเอียงแล้วนะครับ

คาดว่าต้นเหตุมาจากฝั่งโรงแรม

รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็กล่าวแสดงความเสียใจกับความสูญเสีย
กรณีเหตุเพลิงไหม้บ่อนกาซิโนฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา
โดยสถานที่เกิดเหตุมีคนไทยจำนวนนึงทำงานเป็นพนักงานด้วย
เขาบอกได้รับทราบจากนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อยู่ระหว่างปฏิบัติราชการในจังหวัดปราจินบุรีว่า
มอบหมายผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
สั่งการให้สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่หก

นะฮะแล้วก็มีกองสาธารณสุขฉุกเฉินเนี่ยส่วนกลางติดตามเหตุการณ์แล้วก็ประสานความช่วยเหลือ
คือวันนี้ ผู้ป่วยหรือผู้ที่รับบาดเจ็บส่วนใหญ่เนี่ย
มีระดับเล็กน้อยจนถึงสาหัสเลยส่วนใหญ่เป็นบาดแผลจากไฟไหม้
มีอาการสำลักควันแสบจมูกหายใจไม่ออก
กระดูกแตกหักจากการตกจากที่สูงฮะ
บางรายยังต้องต่อเครื่องช่วยหายใจ
ซึ่งตนได้กำชับให้การดูแลรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ

มีการกำชับเขตสุขภาพที่หกเนี่ย

สถานที่ที่คาดว่าจะต้องใช้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเอาไว้ด้วย อืม
ปีนี้ดุจริงนะสิ้นปีธันวานี้ดุจริง

แต่ข่าวใหญ่ไม่รู้จะเริ่มอ่านอะไรก่อน

ปีนี้สูญเสียเยอะมากนะครับ

เกือบสามสิบรายด้วยกันนะครับ
แต่ขนาดนี้เราก็ต้องบอกว่าเหตุบ้านการเมืองทั้งหมดดูร้อนแรงขึ้น
ร้อนแรงขึ้นทุกตลอดทุกวินาทีเลยจริง

วันนี้คนเดินทางเยอะ
ใช่หมด เยอะจริงเขาบอกโอ้โหอยู่กรุงเทพเหมือนเมืองสวรรค์
อ่าใช่รถโล่งอากาศดี
แล้วเวลาไปไหนก็ไม่ต้องต่อคิวเยอะด้วยนะครับ

กลับต่างจังหวัดโดยปลอดภัยเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้
ล่าสุดครับที่การจราจรถนนมิตรเต่ามิตรภาพของเรานะครับ

ช่วงปากช่องกลางดงเคลื่อนตัวได้ช้านะครับผมวันนี้ฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสภาพการจราจรในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ช่วงที่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
บนถนนมิตรภาพช่วงอำเภอปากช่องซึ่งจะมีรถยนต์เนี่ยครับ
วิ่งมาสะสมเป็นจำนวนมากตั้งแต่เช้ามืดดูครับ
ส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดครับรถวิ่งเคลื่อนตัวได้ช้าแต่บริเวณหน้าปั๊มปตทนะครับเขตตำบลพญาเย็นนะถึงบริเวณตรงข้ามไร่สุวรรณตำบลกลางดงนะครับรวมระยะทางกว่ายี่สิบกิโลเมตรนะครับส่วนถนนมิตรภาพที่บริเวณ
ซึ่งเป็นทางขึ้นถนนมอเตอร์เวย์หน้าศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์นะครับ
นะฮะตะบนหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องรถยนต์ตอนนี้ก็เริ่มมากแล้วนะครับ
แต่สภาพการจราจรโดยรวมเนี่ยยังวิ่งได้คล่องตัวครับโดยในช่วงเทศกาลปีใหม่
แขวงทางนครราชศรีมานะครับแขวงทางหลวงเนี่ยได้เปิดนะครับ
ให้ประชาชนสามารถใช้มอเตอร์เวย์ขาขึ้นจากกรุงเทพนะครับไปภาคอีสานได้ฟรีนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนั่นเองครับสำหรับสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ที่บริเวณตลาดนะฮะหน้าตลาดเซฟวันอำเภอเมืองนครราชศรีมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่จะวิ่งเข้าถนนหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่หรือถนนสายบายพาสเนี่ย
มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นก็เริ่มมีรถหนาแน่นส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ
โดยรถเนี่ยยังสามารถวิ่งได้คล่องตัวครับทำความเร็วได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าช่วงเย็นเนี่ยจนถึงดึกรถยนต์บนถนนมิตรภาพก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ในขณะที่เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกนะครับ
แต่ยังคงเคลื่อนตัวได้แขวงการทางหลวงของพิจิตรนะครับ
รังสรรค์นะครับผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพิจิตร
ได้เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เริ่มมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือ
เพื่อกับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนั่นเองโดยแขวงทางหลวงพิจิตรได้มีการเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้านะครับ
เพื่อรองรับสถานการณ์ปีใหม่โดยได้มีการซ่อมแซมเส้นทางสายหลักแล้วก็สายรองนะครับ
รวมถึงไฟฟ้าแสงสว่างไฟจราจรติดตั้งป้ายกฎจราจรต่าง
เพื่อให้ผู้ใช้ยานพานะได้ปฏิบัติตามหลักการขับขี่ที่ปลอดภัยครับซึ่งได้ร่วมกับตำรวจทางหลวง
ตำรวจภูทรในพื้นที่ดังกล่าวครับสำหรับช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ถึงสี่มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นช่วงคุมเข้มนะครับ
ในการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุนะครับจึงได้เน้นรณรงค์ควบคุมพฤติกรรม
เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนอาทิเมาแล้วขับเป็นต้นนั่นเองนะครับ
ขับรถไวอย่าให้ใครแซงขับรถแรงอย่าให้ใครชน
ขับช้าระวังชิดขับหงุดหงิดก็ระวังชนด้วยนะครับ นะฮะ
ค่อยทยอยกันไปนะครับไปแบบสบายแปดสิบเก้าสิบไม่เร็วมาก
แต่ก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านถึงที่หมายทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เอาละฮะและนี่คือการเดินทางที่แบบเริ่มต้นแล้ว
ใช่ครับนะฮะเมาไม่ขับอืมแล้ววันนี้ตามปั๊มปอ
ทเขาจะจัดที่คุณพักเลย เนาะไม่ว่าจะเป็นมีนวดด้วย ใช่ ใช่
หลวงอะ ที่จะเป็นอย่างช่วงๆที่เราจะเห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ ครับ
เขาก็จะมีอะไรต่างๆที่เป็นกิจกรรม ทำให้คนที่ อ่า
เหนื่อยๆเพลียๆหรือว่ารู้สึกได้ว่าจะหลับอะไรเงี้ย

ใช่ค่ะเขาบอกว่าพักผ่อนและปลอดภัย
แต่ถ้ารู้สึกร่างกายอ่อนเพลียจริงๆ ยีบสักแป๊บหนึ่ง
จริง เพราะตอนนี้ไงก็ไปก็รถติดมันก็ค่อยขยับขยับขยับกันเนี่ย นะฮะเดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติ ถูกต้อง ถูกต้อง
เดี๋ยวถ้าสมมุติมีเหตุการณ์อะไรจากปลอยเป็ดกลับมาเราอาจจะมีการตัด

ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าด่านพรมแดนถาวรปลอยเป็ดประเทศกัมพูชานะคะ
เดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศสดสดกันตอนนี้นะคะช่วงเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ
ก็จะเห็นค่ะว่า ชาวกัมพูชานะคะก็กำลังทยอยเดินทางข้ามฝั่งกลับไปนะคะ
ในเขตของปลอยเป็ดประเทศกัมพูชาซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ย
ทีมข่าวนะคะได้ไปปักหลัก รายงานสดนะคะ
ดูความเคลื่อนไหวบริเวณด้านหน้าตัวอาคารโรงแรมแกรนไดมอนด์นะคะ
ที่มีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพณขณะนี้จะเห็นนะคะว่า
ขนาดเรายืนอยู่บริเวณด้านหน้าด่านนะคะก็ยังเห็นความเสียหายของ โรงแรมแกรนไดมอนด์ชัดเจนนะคะ
ว่าเอ่อถูกเพลิงไหม้เนี่ยตอนนี้อาคารเนี่ย
ก็ยังมีกลุ่มควันนะคะที่โพยพุ่งขึ้นมาแล้วก็มีความคลุกกุ่นอยู่ในบางจุดนะคะ
เห็นภาพชัดเจนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยแม้ว่าฟ้าจะมืดแล้วนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องซึ่งเมื่อสักครู่นะคะ
ทางกัมพูชานะคะได้ขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
รวมไปถึงอาสาสมัครกู้ภัยจากหลายสังกัดนะคะที่มาในวันนี้เนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยนะคะให้เริ่มทยอยออกจากพื้นที่ของปลอยเปรตประเทศกัมพูชา
เนื่องจากว่ามีการเคลียร์พื้นที่แล้วก็อาจจะยุติการ ระดมกำลังเร่งกู้ร่างผู้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ
เนื่องจากว่ามีรายงานว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นจะไม่ปฏิบัติงานในช่วงเวลากลางคืนนะคะ
ทำให้ภาพบรรยากาศสดสดณขณะนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ายังคงมีรถเจ้าหน้าที่
ของอาสาสมัครกู้ภัยรวมไปถึงรถเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงเนี่ย
ที่กำลังทยอยเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยนะคะขณะเดียวกันก็ยังมีชาวกัมพูชาที่รีบเดินทางกลับบ้านนะคะ
แล้วก็ข้ามฝั่งกลับไปนั่นเอง ล่าสุดณขณะนี้นะคะ
จำนวนคนไทยที่เสียชีวิตนะคะตามรายงานเนี่ยมีจำนวนสิบเอ็ดคนนะคะ
แล้วก็มีเอกสารยืนยันนะคะว่าเสียชีวิตจริงนะคะสิบเอ็ดคน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้ลำเลียงไปที่วัดตราดนะคะในเขตของกัมพูชานั่นเองนะคะ
เพื่อที่จะรอลำเลียง กลับมายังฝั่งประเทศไทยหลังจากที่ญาติเนี่ย
ได้ไปยืนยัน ว่าเป็นญาติของผู้เสียชีวิตและมีการพิสูจน์อัตลักษณ์
เสร็จสิ้นนะคะขณะเดียวกันก็จะมีจำนวนของผู้บาดเจ็บ
ซึ่งยืนยันว่าเป็นคนไทยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยมีการส่งไป
ยัง พื้นที่ของโรงพยาบาลทางฝั่งประเทศไทยนะคะ
ก็มีจำนวนสามสิบสี่รายเป็นผู้บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็มีการยืนยันแล้วว่าเป็นคนไทยเช่นกัน ซึ่งหลังจากเวลานี้นะคะ
ก็คาดว่าน่าจะมีจำนวนของผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ที่จะมีการ ยืนยันตัวเลขอีกครั้งนึงอะนะคะ
แน่นอนค่ะว่าณขณะนี้นะคะสื่อมวลชนจากหลายสำนักเนี่ยก็
ที่อยู่ฝั่งไทยเนี่ยนะคะก็จะเป็นสื่อมวลชนที่เดินทางมาปักหลักตั้งแต่ช่วงเวลา
หลังจากที่มีเหตุเพลิงไหม้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการที่จะ
เคลื่อนย้ายมาปักหลักรายงานสดในพื้นที่ของด่าน ฝั่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศสดนะคะคุณผู้ชมที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยังคง รอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่าหลังจากนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย
จะมีการปฏิบัติการเร่งกู้ร่างผู้เสียชีวิตหรือจะมีการเข้าไปในพื้นที่ของตัวโรงแรม
เจ้าหน้าที่ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตที่ยังติดอยู่ด้านใน
แต่เนื่องจากอาคารณตอนนี้นะคะมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะเอ่อ
ถล่มลงมานะคะเนื่องจากว่ามีก็มีเศษ โลหะหรือว่าเศษตัวอาคารนะคะ
ที่ถูกเผาไหม้เนี่ยมีการร่วงหล่นลงมาเจ้าหน้าที่ก็ยังต้องประเมินสถานการณ์
ต่อเนื่องนะคะว่าจะเข้าไปปฏิบัติภารกิจเร่งกู้ร่างผู้เสียชีวิต
เพิ่มเติมได้หลังจากนี้ในช่วงเวลาไหนค่ะซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวนะคะ
แล้วก็พบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเราจะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะ
นี่คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรายงานจากพื้นที่หน้าด่านพรมแดนถาวรปอยเปตประเทศกัมพูชาค่ะ
ครับผม ขอบคุณน้องเลิฟด้วย ขอบคุณมากค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวการรายงานอย่างนี้คงจะยาวไปจนถึงข่าวค่ำ
ข่าวของไทยรัฐนิวโชว์จนถึงดึกเลยนะฮะ
ติดสถานการณ์ตลอด ซึ่งเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยทางฝั่งกัมพูชาจะไม่ทำงาน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีการลำเลียงคนไทยออกมาเยอะที่สุด
โดยสรุปณตอนนี้เอาผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทยนะครับ
เมื่อกี้เลิฟบอกมาว่าตอนนี้คนคนไทยที่เสียชีวิตสิบเอ็ดคน ใช่
แน่นอนค่อนข้างจะเป็นตัวเลขที่นั่นคือเฉพาะคนไทยที่เสียชีวิต
เรายังไม่พูดถึงคนกัมพูชารวมแล้วเนี่ย
ส่งข้ามกลับมาฝั่งไทยแล้ว เรียบร้อย ใช่ นะครับผมก็ต้องรอในพรุ่งนี้เช้านะครับ
ถึงจะทำการพิสูจน์นะครับในตัวอาคารอีก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ไหม้ไปเป็นที่เรียบร้อยก็มีการทรุดตัวด้วยนะ
ทางเจ้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการค้นหาด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่รุนแรงเราคิดว่าโอ้โหวันนี้ยี่สิบเก้ารุนแรงขนาดนี้ ค่ะครับ
เราย้อนกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรเมื่อประมาณสักสิบวันที่แล้ว
เกี่ยวกับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปรางเนี่ยนะฮะ
ในพื้นที่ลาดตะเวนตามแผนตอนนี้เขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่
แม้จะปีใหม่อะไรก็ต้องเร่งค้นหา ให้ครบนะฮะ
แน่นอนครับว่าวันนี้ในพื้นที่ที่จะต้องราดตะเวนเนี่ยที่เขาวางแผนไว้อยู่แล้วเนี่ย
ประกอบด้วยตอนนี้มีเรือหลวงนเรสวนเรือหลวงตากศิลปเรือหลวงกระบุรี
เรือหลวงนราธิวาสเรือต่อหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็เรือต่อสองเจ็ดศูนย์เนี่ย
แล้วก็พื้นที่ตามแนวชายฝั่งเนี่ยยังมีการจัดชุดลาดตะเวนทางเท้าด้วยนะฮะ ค่ะ
ในบริเวณที่คาดว่าจะมีการพบผู้สูญหาย
โดยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการพบผู้สูญหายเพิ่ม
สามารถยืนยันบุคคลจากผลพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลได้เพิ่มอีกสองนาย
ประกอบไปด้วยพันธาเอกคุณากรจริยศแล้วก็พลทหารชรัฐอ้อยทอง
หลังจากนี้ปุ๊บการช่วยเหลือผู้ประสบภัยยอดกำลังพลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าคน
ขออนุญาตสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง
ย่อรอดชีวิตมาแล้วเจ็ดสิบหกนาย
เสียชีวิตรวมนะตอนนี้ยี่สิบสี่นาย
ในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อนะฮะได้แล้วยี่สิบสองนาย
เพราะฉะนั้นณตอนนี้ คงเหลือผู้สูญหายอยู่อีกห้านาย
หนึ่งในรายชื่อผู้สูญหายคือต้นเรือพลับนาวาอากาศตรีพลรัฐศิโรดม
ซึ่งเด็กคนนี้เป็นลูกชายของพลเรือเอกนะครับ
เขาบอกว่าเป็นว่าที่มีโอกาสจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในกองทัพเรือเลยล่ะ
พ่อก็เป็นทหารแม่ก็เป็นทหาร
ก็คือเป็นลูกชายของพลเรือเอกพลวัตศิโรดมอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ

ยังตอนนี้นะครับก็เป็นอย่างยังสูญหายอยู่ ยังสูญหายอยู่ ยังหาไม่เจอ ครับ
ล่าสุดเนี่ย พี่สาวของนาวาตรีพลรัตน์เนี่ยเขาโพสต์ภาพคุณแม่ผ่านเฟซบุ๊ก
พร้อมระบุข้อความว่า วันที่สิบวันที่สิบเอ็ด พระ
พี่อยากให้พลับกลับมาดูรูปนี้นะ
ความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว

ไปเดินตามหาลูกเขาทุกวันเลย

นี่คือตามหาที่บริเวณแบบน่าจะเป็นแบบริมชายฝั่ง

แม่เขาไปเดินหาลูกเขาอย่างนี้ทุกวัน ครับ

ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ
ขนาดเราอ่านข่าวเรายังอึก

ส่งกำลังใจให้ครอบครัวเป็นจำนวนมาก

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริง ก็ช่วยคุ้มครองหรือพาเขากลับมาเถอะ ขณะเดียวกันพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลกล่าวว่า ช่วยด้วย ค่ะ
สำหรับในช่วงเช้าเนี่ยตอนนี้นะฮะยังไม่พบผู้สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัย
สำหรับการปฏิบัติในทะเลเนี่ยมีหมู่เรือช่วยเหลือที่หนึ่งมีเรือหลวงสี่ลำ
โดยจะโฟกัสในพื้นที่ใกล้เคียงก่อนใกล้ฝั่งนะฮะยกเว้นเรือหลวงตากสินเนี่ย
จะลาดตะเวนพื้นที่ใกล้เคียงกับเรือหลวงสุโขทัยคือบริเวณที่ใกล้ๆกับเรือหลวงสุโขทัยนะฮะ ครับ
ห้า เอ อย่างที่บอกมีเรือหลวงนราธิวาสเรือหลวงนเรศวร
เหนือพิกัดของเรือหลวงในพื้นที่เป้าหมาย
เขาบอกว่าณวันนี้การปฏิบัติการพิเศษคือ
จะจัดชุดปฏิบัติการพิเศษ
จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
กองเรือยุทธการแล้วก็หน่วยซิลเพิ่มอีกสองชุด

จะต้องมีการใช้ความเร็วเรือความเร็วสูงอีกหนึ่งลำนะฮะ
แล้วก็จะมีการใช้เรือยางท้องแข็งของ

โดยเขาปฏิบัติหน้าที่ในพิกัดสำคัญคือจังหวัดชุมพร

อย่างเช่นบริเวณเกาะเสม็ด
เกาะสากหาดผาแดง
เกาะมะพร้าวเกาะละวะเกาะมาตราเกาะกา
ส่วนทางเท้าเนี่ยตั้งแต่บางสะพาน

ซึ่งอีกห้านายเนี่ยที่เหลือยังคาดหวังว่าอืม

ปฏิหารอาจจะริบหรี่แต่ก็ขอให้มีปฏิ

เขาใช้ว่าเคสเขียวอยู่บ้างอืม
แต่ว่ามันก็เป็นการเหมือนกับปูพรมลงไปเลยนะ
ทุกตารางตารางนิ้วกันเลยทีเดียวเต็ม
รูปแบบทุกสภากำลังต้องลงไปอย่างเต็ม

เป็นการขอบคุณที่ชาวบ้านทุกคนเข้ามาร่วมช่วยกันหมดเลยนะฮะ
ส่วนครอบครัวของกำลังพลนั้นตอนนี้

เรียกว่ารับความทุกข์ปรับความทุกข์กันบ้างอะ
ถึงแม้ว่าตนเนี่ยจะไม่ใช่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นภาพของกองทัพเรือ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเรือหลวงสุโขทัย

ผมได้ขอโทษทุกครั้งกับญาติและครอบครัวทุกคน

ตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเสียหายครั้งยิ่งใหญ่
มีอย่างเดียวที่ทำคือต้องขอโทษ
ซึ่งวันนี้ก็ได้แต่ขอโทษญาติพี่น้องผู้ประสบเหตุทุกวันฮะ

เป็นกำลังใจให้กับเหล่าบรรดา ทหารทุกท่าน

ก็ได้พิสูจน์อัตลักษณ์แล้วจำนวนสองนายนะครับ ก็จะเป็น พันจ่าเอกคุณากร
จริยศนะครับ หนึ่งนาย ก็พลทหารชลัด อ้อยทองนะครับ
ส่วนอีกสองนายก็คงรอพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ครับ แล้วในส่วนญาติก็คือคงเข้าไป พูดคุย นะครับ
อย่างน้อยแลกเปลี่ยน อย่างน้อยขอถ้าได้รับความทุกข์มาบ้าง
ซึ่งมันคงไม่ทดแทนอะไรได้บ้างแต่อย่างน้อยเราก็เข้าไปรับนะครับ
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเองหรืออะไรเองทั้งหมด
แต่อย่างน้อยเนี่ยภาพของกองทัพเรือทั้งหมดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
มันเป็นภาพจะจะเป็นคนหรือเป็นเรือก็เป็นกองทัพเรือ
ฉะนั้นเนี่ยซึ่งผมได้ขอโทษไปทุกครั้งนะครับกับญาติญาติกับครอบครัว
เหตุการณ์ครั้งนี้มันมันเสียหายใหญ่หลวงนะครับ ก็มีอย่างเดียวคืออันดับแรกเลยก็ต้องขอโทษ
ครับซึ่งผมก็ได้ขอโทษทุกวัน โอ้นะฮะ มีแต่ข่าวใหญ่ๆอะ ก็
ข่าวหนักหนักตั้งแต่แบบต้นเดือนธันวาเลยอะ เป็นความเสียหายนะ
ท่านสูญเสีย ท่านก็ต้องเยียวยาสภาพจิตใจของครอบครัวที่
สูญเสียด้วยใช่นะครับแล้วก็รวมถึงต้องหาสภากำลัง
กับนายที่เหลืออีกห้านายอย่างเต็มที่ ก็ยังไงแล้วขอให้มันมีปาฏิหาริย์
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราเป็นความหวังครั้งสุดท้ายแต่ขอให้ทุกท่านที่ยังเหลืออีกห้านายมีลมหายใจแล้วก็สามารถหาเจอเป็นผู้รอดชีวิตขอให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วกันนะครับนะฮะ อะ
มาถึงเรื่องราวของเจ็ดวันอันตรายกันบ้างทุกปีครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
เริ่มแล้วครับเปิดศูนย์เจ็ดวันอันตรายช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้เนี่ยตั้งเป้าลดยอดตายแล้วก็เจ็บด้วยนะครับ
วันนี้ครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยนะครับทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดชีวิตนะฮะวิถีใหม่ครับ
ขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับโดยกำหนดช่วงคุมเข้มนะฮะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสี่ มกราคมนะครับ มุ่งลดปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
ด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับควบคู่ไปกับการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน
โดยเน้นย้ำในระดับพื้นที่นะครับทั้งฝ่ายปกครอง
ตำรวจทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยให้ดูแลความปลอดภัยและช่วยกัน
ดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการต่างนะครับให้เกิดความปลอดภัยกับ
ประชาชนด้วยนะครับซึ่งมาตรการต่างที่จะดำเนินการไปตาม
กฎหมายเนี่ยหากเมาแล้วขับจะมีการยึดรถไว้ก่อนนะครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
อันนี้หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ายึดรถไปเดินทางต่อไม่ได้เลยนะครับ
เป้าหมายการลดจำนวนอุบัติเหตุนะฮะรัฐบาลเนี่ยได้วิเคราะห์สาเหตุ
แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขกฎหมายเพื่อลดอุบัติเหตุนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ย
ให้ได้ทุกปีนะครับส่วนตัวจึงไม่อยากจะตั้งเป้าว่าลดจำนวนเท่าไหร่นะครับผม
เพราะทุกชีวิตเนี่ยมีค่าแต่จะลดจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย
ให้ได้มากที่สุดครับและที่จะทำได้นะครับ
โดยนโยบายการลดอุบัติเหตุเนี่ยได้ดำเนินการมาทั้งปีนะครับ
ตามนโยบายของรัฐบาลนั่นเองแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้มข้นครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยเดินทางมากในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
จำเป็นต้องกำหนดมาตรการในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นกรณีพิเศษนะครับ
อย่างไรก็ตามครับเป้าหมายของสปทนะครับ
คือลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็จำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บให้ได้เนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละห้า
เมื่อเทียบกับสถิติในช่วงเทศกาลเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังนะครับ
รวมถึงนั้นมีการติดตามผลการดำเนินการในระดับนะครับ
พื้นที่อำเภอที่มีความเสี่ยงด้วยพร้อมกำหนดมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ที่จะมุ่งลดปัจจัยให้ครอบคลุมทุกมิตินั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับ
ในที่ประชุมนะฮะได้มอบหมายในทุกภาคส่วนนะครับ
ให้บูรณาการลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุรวมถึงให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็จังหวัดเนี่ยเข้มงวดบังคับใช้กฎหมายนะครับ
สิบมาตรการหลักและให้ทุกจังหวัดเนี่ยใช้กลไกด่านชุมชน
เพื่อป้องปราบป้องปราบนะครับผมกลุ่มเสี่ยงแล้วก็บุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ
ที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวด
ตลอดจนดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่มีจุดตัดทางรถไฟด้วยเช่นเดียวกันครับ
วันนี้ก็แบบอ้าววันนี้เป็นสองพักแล้วนะ
พลังประชารัฐกับรวมใจ ต่างชาติเนี่ยจะไปไหน

ถูกต้องเขาพูดอย่างชัดเจน
ว่าอายุท่านเนี่ยเยอะแล้ว น่าจะหยุดเรื่องการเมืองแล้วกับสมัยนี้
เขาบอกว่าเขาขอกลับไปพิจารณาตัวเอง

เขาคงแบบว่าการเมืองเขาอาจจะหยุดแล้วอะไรอย่างนี้

ค่ะ โอเคค่ะ
กลับมาถึงเรื่องโควิดกันบ้างคุณค่ะยังไง
เขาบอกว่าทางด้านองค์การเภสัชกรรมนะคะ
ได้ผลิตยาโมโนเวียเพื่อรักษา โควิด อืม ครับ
จากการที่ทางรองผู้อำนวยการขององค์การเภสัชกรรม
ได้บอกว่าทางองค์การเภสัชกรรมได้วิจัยแล้วก็พัฒนาตัวต้านไวรัส โควิด

แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลิตยาฟาวิพิราเวียได้เป็นผลสำเร็จ นะคะ อ่า
โดยที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยได้พัฒนายาโมนูพิราเวีย
ซึ่ง มาอยู่ในภายใต้ชื่อที่จะชื่อว่าโมโนเวีย ครับ
ซึ่งจัดเป็นรูปแบบแคปซูลขนาด สองร้อย มิลลิกรัม นะคะอือฮึ
เป็นยาหลักที่จะใช้รักษาโรคโควิด สิบเก้า
ให้มีประสิทธิภาพตามแนวของการรักษาในประเทศไทยต่อไป
ซึ่งของเดิมเราจะต้องนำมาจากต่างประเทศ
ซึ่งในปัจจุบันใช่ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ยาโมนูพิราเวีย
ประมาณวันละนะวันละ หนึ่งถึงสองแสนแคปซูล
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยองค์การได้เป็นผู้ที่จะต้องจัดหาแล้วก็สำรองให้เพียงพอ
แต่เมื่อเริ่มผลิตยาโมโนเวียได้แล้วเนี่ย
ก็จะเกิดความมั่นคง แล้วก็ผู้ป่วยจะเข้าถึงยาได้ได้มากขึ้น
ใช่มากขึ้นด้วยง่ายขึ้นด้วย
โดยที่การผลิตเนี่ยเป็นการคัดเลือกแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากต่างประเทศมาใช้พัฒนา ในสูตรต้นตำรับนะ ครับ อืม
แล้วก็ขยายการผลิตออกไปให้ได้เป็นในระดับของอุตสาหกรรม

ซึ่งยาดังกล่าวเนี่ย มีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานสากล และมีผลในการศึกษาชีวสมมูล
ซึ่งเป็นการศึกษาระดับยาในเลือดเทียบ เท่ากับยาต้นแบบ อืม ครับ
โดยองค์การเภสัชกรรมเตรียมพร้อมในการเริ่มผลิต แล้วก็กระจายยาออกไปสู่สถานพยาบาลของรัฐและก็เอกชนตั้งแต่ปลายธันวาคมนี้ อ๋อ

ใช่ค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วก็ได้รับใบสั่งยาจากแพทย์นะคะ สามารถซื้อยาได้ที่ร้านยาขององค์การเภสัชกรรมนะคะ ทั้ง แปด สาขาเลยค่ะ ครับ
อืม ทั้งนี้ความสำเร็จของการพัฒนายาโมโนพิลาเวียถือว่าเป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นขององค์การเภสัชกรรมแล้วก็อยากที่จะมอบความใส่ใจและสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนทั่วไป
ครับผมนะฮะ นะฮะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ในเรื่องของราคาก็น่าจะลด ลงด้วย นะครับ เอาละ ถูกลงค่ะ ครับ
เป็นไงฮะในช่วงที่ค่า เอฟ ที ขึ้นบ้านคุณค่าไฟขึ้นไหม ทำไมทุกคน บ่น หมดเลย โอ้ยคุณ คะ ตอนนี้ตอนนี้ฉันกำลังดีใจมากเลยว่าเงินในกระเป๋าดิฉันจะเหลือมากขึ้นเขาจะลดลงเยอะเหมือนกันนะ
ขณะที่จริงแล้วเนี่ยหน้าหนาวเราไม่ค่อยเปิดแอร์กันอยู่แล้ว อ่าถูกมดก็ยังแบบ ค่อยแบบค่อยแบบยังชั่วหน่อย ใช่แต่มันแต่มันก็ยังแพงอยู่นะ เขาก็เลย ก็ยังแพงขึ้นเพราะ เรายังต้องใช้ตู้เย็นใช้อะไรอยู่อย่างนี้ ใช่ ถูกต้อง ใช่
ดพัน กว่า ถ้าสมมติขึ้นมา แปดพัน กว่าก็เกือบ สองพัน ต่อเดือน ปีนึงก็เท่ากับขึ้น สองหมื่นสี่พัน ต่อเดือนต่อปี ต้องไหมของครู อ้วนเหรอฮะ ใช่ ครับ ถูกต้องอ่า
ก็เหยียบหมื่นนะ เพราะ ว่าคุณ เมื่อก่อนนี้ตกประมาณโอ้โหนี่คุณดิฉันขึ้นมาเกือบเท่าใช่เหรอเพราะแต่ก่อนนี่ประมาณแค่สักห้าพันเท่านั้นเอง จากเมื่อก่อน
ตอนนี้เกือบหมื่นอยู่กันกี่คนฮะ ใช่คือคุณแม่ติดเตียง เราก็พยายามใช่จำเป็นมันเป็นสิ่งจำเป็น อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องจ่ายตลอดเวลาแล้วเราก็เป็นไม่ว่าจะเป็นใครอะค่าไฟเนี่ยมีผลกระทบใช่
ถึงขนาดว่าตามเขาบอกโอเคละเราจะต้องฟื้นธุรกิจเราจะต้องฟื้นเศรษฐกิจจะต้องฟื้น ค่ะ
ชนเขาก็โวยว่าโอ้โหไม่ไหวนะฮะเพราะว่าจากค่าไฟจะขึ้นแต่วันนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าการประชุม
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเขาบอกเอางี้ขอพิจารณาทบทวนมีมติปรับค่าไฟฟ้าผันแปร อืม
ถูกต้องไหมงวดเดือนมกราแต่เริ่มมกรานะฮะ มกราถึงเมษา ค่ะ อืม
ซึ่งจะกลัวน่ากลัวจริงคือเมษาพฤษภา เพราะมันร้อนมากเหลือเกิน ถูกต้อง
เราขอประเภทโรงงานอุตสาหกรรมก่อน ธุรกิจบริการทั้งหลายโรงแรม อืมอ่า
อันใหม่จะปรับเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าสองสตังค์ต่อหน่วย

จากเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ร้อยเก้าสิบสตางค์ร้อยเก้าสิบจุดสี่สี่สตางค์ต่อหน่วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดลงประมาณสัก สามสิบห้าจุดห้าสอง สตางค์ต่อหน่วย
แต่ถ้าอย่าลืมว่าโรงแรมเขาโอ้โหใช้ไฟมหาศาลโรงงานเขาใช้ไฟมหาศาล

นี่คือเริ่มในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เมื่อรวมกับค่าไฟฐานแล้วเนี่ย
ค่าไฟฟ้าที่เรียกเก็บกับกลุ่มนี้นะฮะ
จะลดลงประมาณห้าบาทสามสิบสามสตางค์ต่อหน่วย
ก็โอเค เยอะนะ โอเคเลย
ก็คือประมาณอยู่ที่ ห้าจุดสามสาม ต่อหน่วย
จากเดิมเนี่ยมันลดแค่สตังค์ฮะไม่ได้ลด
ปกติก็จ่ายอยู่ ห้าจุดหกเก้า สตางค์ต่อหน่วย

เพราะฉะนั้นก็จะลดไปประมาณสักสามสิบห้าสตางค์

สำหรับสาเหตุที่บอร์ดกกพนะฮะ

จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ย

เลื่อนคืนหนี้ต้นทุนค่าไฟฟ้า
ที่ต้องจ่ายล่วงหน้ากับประชาชนเนี่ย

ภายในสามปีจากขอให้ชำระหนี้ภายในสองปีเนี่ย

ทำให้ต้นทุนตรงนี้ก็คือเอาง่ายไปติด

เพราะฉะนั้นก็มีการปรับสูตร
มันมีการปรับสูตรราคาก๊าซธรรมชาติใหม่เนี่ย
จากแนวโน้มเงินบาทอย่างแรกตอนนี้เงินบาทของเราดีใจนิดนึง

มันก็จะช่วยลดอัตราคำนวณจากสามสิบเจ็ดบาทเหลือสามสิบห้าบาท
เมื่อก่อนที่เราตอนค่าไฟฟ้าแพงเนี่ย
ดอลลาร์เราถีบขึ้นไปสามสิบแปดบาทด้วยซ้ำไปนะครับผม
แต่ตอนนั้นเราเรามาตีกันที่สามสิบเจ็ด
แต่ตอนนี้เราเพิ่งเหลือสามสิบห้าบาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ย
มันก็จะลดต้นทุนราคาก๊าซธรรมชาติ
ส่วนการนำก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ย
แบ่งมาใช้คำนวณระบบแก่กลุ่มนี้ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการนำการ์ดธรรมชาติในอ่าวไทยไปคำนวณ
เฉพาะการใช้ก็คือเอาไปผลิตไฟฟ้าเนี่ย
เกี่ยวกับกลุ่มบ้านของพวกเราแล้วบ้านที่อยู่อาศัยนะ
เพราะฉะนั้นค่าไฟฟ้าเราไม่ต้องไปดีใจเขาครับ

ครับคุณผู้ชมครับ ยังไง ไม่เหรอยังไง

เราไปดูบินเคยอธิบายให้คุณฟัง

ก็ต่อไปนี้ก็ เท่าเดิมฮะ สี่จุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วย
แต่ถ้าสมมุติเป็นโรงแรมโรงงานเกี่ยวกับทั้งไหน
จะอยู่ที่ห้าบาทจุดห้าบาทสามสิบสามสตางค์ต่อหน่วย
แต่ถ้าสมมุติบ้านเรือนทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์
โดยผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มเปราะบางคือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้า
เอางี้แต่เขาก็บอกโอเคล่ะอันนี้ก็โอเค
สำหรับบางบ้านที่ใช้ไฟไม่ถึงห้าร้อยหน่วยต่อเดือน

อืมใช่พัดลมตัวหนึ่ง
เขาบอกตู้เย็นได้ อะไรอย่างเงี้ห้าร้อยหน่วยต่อเดือนเนี่ย
ก็ บอร์ดกรกภเนี่ยได้คำนวณตัวเลขหากยังมีการส่วนส่วนลดแบบขั้นบันไดนะ
เหมือนกับงวดไฟฟ้าในปัจจุบันเนี้ยก็ต้องดูว่าวงเงินมาดูแลเนี่ยตอนนี้ต้องใช้กับ เก้าพัน ล้านบาท เนาะ อืม
ส่วนเกลี่ยก๊าซธรรมชาติจากปตทเนี่ยมา หกพัน ล้านมาดำเนินการในขาด
มันก็ยังขาดอีกสามพันล้านเขาว่าอย่างนั้น
ก็กำลังจะพิจารณาอยู่ว่าจะไปเอาเงินส่วนไหนมาช่วย
สรุปโดยรวม ค่าไฟฟ้าบ้านที่เรียกเก็บต่ำกว่าภาคเอกชนกลุ่มอื่น
เนื่องจากตามรัฐมนูลมาตรา สี่สิบสาม นะฮะวงเล็บสองกับมาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บ
กำหนดว่าทรัพยากรธรรมชาติของประเทศต้องจัดสรรแก่ประชาชนและชุมชนก่อน
ดังนั้นราคาก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยจึงต้องนำมาคำนวณในกลุ่มบ้านพักอาศัยก่อน
ตอนเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นค่าไฟฟ้าที่ลดลงเนี่ย
ตรงนี้ภาคเอกชนไม่เคยลดราคาสินค้ากับประชาชนเลย
ก็ต้องไปทบทวนกันใหม่ว่าคือยังไงกันต่อไป
นะฮะก็ต้องเป็นผลกระทบนะเป็นลูกโซ่เนาะ

เมื่อกี้ดิฉันเข้าใจไปว่ามันถึงดิฉันด้วย ไง ใช่

อุตสาหกรรมปุ๊บก็นึกครัวเรือนนึกว่าน่าจะได้ด้วย

ใช่นะฮะแล้วขึ้นมาขึ้นมาแบบว่าห้าสิบเนี่ยอัพเลยอะนะฮะ

ใช่เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ อันนี้พูดเล่นนะ

แต่ก็ยอมต้องต้องยอมรับว่าก็คือเราใช้เยอะอะ ใช่ อ่า
เพราะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการที่ต้องเปิดแอร์สองตัว ก็ก็ ครับ
ก็ยอมรับแต่มันก็แพงไปหน่อยไหม
ก็เคยถามว่าเออตัวเองเคยถามว่าเขาบอกว่าเนี่ยอีกหน่อยต้องใช้พลังงานสะอาดสิ
บอกโอ้โหค่าติดตั้งกันมาหลายแสนนะ

เขามีประชาสัมพันธ์ออกมาไม่ใช่เหรอบอกว่าติดตั้งให้ฟรี

มันไม่ใช่จะติดเอาเอาแผ่นมาวางแล้วใช้ได้เลย

อ๋อนี่ไงตัวเองตัดติดแล้วรู้สึกว่าตอนแรกโอ้โห

มันลดลงแบบว่าแค่เดือนละเจ็ดแปดพัน

เท่าไหร่เท่าไหร่ต้นทุนลงทุนไปเท่าไหร่

ได้กลับมาเดือนละ เจ็ดพัน

และที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่ามดใช้ไฟเนี่ย
ใช้ไฟน้อยกว่าที่โซลาเซลล์เนี่ยเขาผลิตได้เนี่ย

ฉันรู้สึกโดนยึดนะไม่ใช่ขาย

ถูกต้องก็ถือว่าเป็นการผ่อน
แสนนั้นก็แล้วกันด้วยการผ่อนด้วยเจ็ดพัน

ครัวเรือนที่ใช้ไฟเยอะถ้าติดโซลาเซลก็น่าจะคุ้มเนาะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่แขนต่อครับสักครู่เดี๋ยวฮะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

ความหวังหมู่บ้านพรุ่งนี้สี่โมงเย็น
รู้สึกจะดีดีทุกสิ้นเดือนเลยอะ

ถ้าถูกปุ๊บอู้หมูกระทะชุดใหญ่

ด้วยนะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรด้วยนะ

ตัวเราเองก็ยังบ้าไปกับเขา

ด็กๆนะ ไม่มานะเรียนตอนสี่โมงอะ อ่า ครับ
ในวันที่สิบหกและสามสิบเนี่ย เด็กๆเบี้ยวครับ

ไม่รู้ว่าแม่เบี้ยวคลาสหรือว่าเด็กเบี้ยวคลาส ก๋วยเตี๋ยวโก้ฮับเหรอ

โกหับโกหับ ที่ดัง ครับ

ปิดร้าน อ๋ อ อ๋อ ปิดร้าน พ่อแม่จะลุ้นหวย วันเดียว

เขาหยุดในวันที่ สิบหก และ สามสิบ เหมือนกัน

ให้พวกหมอดูหมอนวดอะไปลุ้นกันเต็มที่อ่า

บอกเธอคนไปรอกินของเธอเยอะขนาดนั้น
ปิดอะเคยถามเพราะว่าเป็นร้าน

นอกนั้นคือบอกเขาไม่ใช่ร้านของเขาอะ อ่า

ถามว่าไปเอาเลขมาจากไหน

แต่ที่สำคัญคือถูกทุกงวดด้วยสิ เขาถือ เขาบอกว่า เขาถูกทุกงวดก็บอกว่าสิบ ถูกทุกงวดเลย
วัดศรีบุญชุมที่พยาว อำเภอแม่ใจนะฮะตำบลศรีถ้อยเนี่ย
เป็นวัดศรีบุญชุมบ้านป่าศักดิ์นี่ คุณดู
ผู้สื่อข่าวของเราก็ขยันไปหาข่าวมาเนอะ

ครั้งหนึ่งต้นชวนชมสมัยเราเด็กนี่เคยดังมากเนอะ

ตอนนั้นทุกบ้านจะต้องปลูกต้นชวนชมหมดเลย
เหมือนกับยุคนึงถ้าสมมุติรุ่นตัวเองเป็นวัยรุ่น

แสดงว่าเรารุ่นเดียวกันล่ะ
จริง เพราะว่าดิฉันชอบมากแล้ว
มีความทรงจำกับต้นไม้แบบนั้น
เพราะว่าเห็นเพื่อนเพื่อนอะเวลาจะซื้อต้นไม้
โอ้โหตอนซื้อต้นลีลาวดีทีละแสนสองแสน ถูกต้อง
จนวันนี้ หลักพัน ทุกบ้านใช่
ถ้าสมมุติยุคนี้เราก็ต้องพูดถึงกล้วยด่าง
จากหลักแสนเหลือหลักร้อย

ตอนนั้นมีคนมาซื้อกว่าแสนกว่ามาขอซื้อ

เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเก็บไว้ให้ป้าอันนึงนะ

แต่ทุกวันนี้ขอความกรุณาทั้งป้าทั้งอาฉัน
ออกหนอกออกหนอกก็เละเทะเลยตอนนี้

มันก็สวยแต่ตอนนี้เอาแค่คนในครอบครัวก่อน

ง่ายเลยเขาปลูกไว้ในกระถางดอกไม้เนี่ย
ข้างพระธาตุกลางพระธาตุเนี่ยคุณจำนวนหกต้น
ซึ่งแต่ละต้นจะมีรูปร่างแปลกแตกต่างออกไปซึ่งต้นหนึ่งไม่เหมือนใครเลย
โดยลำต้นเนี่ยมีขนาดรอบวงเนี่ยสองคืบสูงแปดสิบเซน สำหรับวัดศรีบุญชุมเนี่ย ครับ
เป็นวัดดังนะฮะในอำเภอแม่ใจซึ่งตรงเนี้ยคนจะไปกราบไหว้
ทาเวสวรรณกันชาวบ้านก็มาขอโชคขอราบกันเป็นจำนวนมาก
นักเสี่ยงโชคเนี่ยก็ได้ประเพณี แป้ง แป้งแล้วก็ต้องรูปรูปรูปรูป ครับ อ๋อ
แปดหกเก้า จด บางคนบอกแปดหก นักข่าวไทยรัฐสแตนบายค่ะแม่

วิธีการขอเลขคือจุดทูปก่อน

เขาต้องระบุไหมคะว่ายี่ห้อไหนมันถึงจะออก
ได้หมดมดได้หมด ได้หมดเลย เหรอ

แล้วแต่สายตาคนมองด้วย ใช่อยู่ที่ความหอมความชอบแต่ละบุคคล
นะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อกินไม่เหมือนกันนะครับ

ดิฉันเคยหนหนึ่ง ไปถ่ายรายการกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อือฮึครับ
ไปเข้าไปสองคนนะเดินเข้าไปด้วยความแบบตั้งใจมาก ฮะ
ถูกันออกมาแล้วพูดพร้อมกันเลยแต่เลข
ที่นั่งอยู่ ที่เดียวกัน เห็นไม่เหมือนกันอะ ไม่เห็นไม่เหมือนกัน คือเอาง่ายๆเขาบอกว่าหนึ่งถ้าสมมติจะพูดถึงการมูเตลู โอเค
อยู่ที่บุญวาสนา ถูกต้องป่ะ อย่างที่สอง จินตนาการของคุณเป็นยังไง อ่าใช่ อยู่ที่คนมองอ่า
จริง นะฮะต้องล้ำเลิศนะ สามความมโนภาพณตอนนั้นนะ subconscious เขา คิดอะไรอยู่ Subconscious อันนี้ สำคัญ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรเจ้าจิตใต้สำนึก มันมีอะไรความเชื่ออยู่แล้ว ไงครับผม
เช่นวันเกิดตัวเองหรือว่ารถที่ซื้อมาใหม่
หรือไม่นะเวลาเรามองพี่ชาวมองกับครูอ้วนมองก็คนละเลขเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้จะลองจุดทูป ความจินตนาการของเรา
มันก็จะมองไปแล้วตีเป็นเลขนู้นเลขนี้เหมือนเทียนในอ่างน้ำมนต์
ใช่ แล้วขำมากเลยนะแล้วแบบมองหน้ากัน แต่ละคนมองก็ไม่เหมือนกันด้วย
เหมือนกันนะ ไม่ถูกทั้งคู่ แล้วงวดนั้นเป็นไงฮะ
เรียบร้อยหมดหมอประคองอารมณ์ นะครับผม
เลขทางงานหมดช้างน้อยเลขอะไรฮะ
ก็แปดหกกับแปดหกแปดที่เราบอกกันไป
มาแปดหกแปดหกเก้าเนี่ย มีคนเอาธูปมาให้สามดอกให้จุดเดี๋ยวก่อนจะจุดวันนี้ โอเคนะครับ

น้ำหอมยี่ห้อน้ำหอมแน่เลยนะครับ

แม่เลยใช่ไหมเนี่ยเป็นเจ้าแม่เลยถูกทุกงวดฮะ

ต้องถูกใช่ไหมเขาเหมาแผงนะ

แล้วคือเดือนหนึ่งถามอภพร

บวกลบคูณหารมาได้กำไรเจ็ดร้อยบาทก็มี

ในแต่ละวันมันสดชื่น

ทำแต่งานทำแต่งานอันนี้เป็นความ

วันนี้ยังเป็นไม่ใช่อภพร

กูขอเดือนละสองครั้งเนี่ยแหละ ค่ะ ใช่
ลุ้น ใช่เข้าใจเขา นะครับผม
ล่าสุดนี้คุณฮายอาภาพรนี่คือ

ได้โพสต์คลิปกำลังจุดทูบ
ตัวเลขขณะที่ตัวเองไปเที่ยว
ไหว้พระที่วัดแถวภูทับเบิก

เจ้าตัวไม่ลืมอวดเลขเด็ดเต็มนะครับ

เสียเวลาซูมเลยนี่ครับผมคุณผู้ชม

ชั่นว่าตาดีได้ตาร้ายได้

นี่ ลาวฮานอยคืออะไร

ลาวกับฮานอยนางก็เอากับเขาด้วยเหรอ เอากับเขาด้วย
แต่เมื่อก่อนบอกเอาแค่เดือนละสองเดือนที่อาภพรเธอพัฒนาไปไกลแล้ว
มันจะได้มีหลายวันหน่อยเออโอกาส ข้ามฝั่งไปแล้วเหรอ
ข้ามฝั่งไปด้วยนะครับ เพราะลาวเขาออกทุกวันไง
ใช่นะฮะนะครับผมแฮชแท็กอาภพรนครสวรรค์
ท่ามกลางแฟนคลับคอหวยที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์
สาธุกันเป็นแถวนี่ครับคุณหายมอบโชคฮะนี่ครับจัดไปฮะ
ลาจุดทูปแบบมีแปดมีศูนย์ทั้งนั้นไอ้ไข่ก็ออก

คือเขาทำมาแต่เลขแปดศูนย์แล้วมั้งฉันว่าเก้าแปดแปดศูนย์เจ็ดเก้าแปดอะไรอย่างเงี้ย

ของดิฉันเนี่ยเพิ่งฝันเห็นเต่า

แล้วเขาก็ให้มาแบบบอกว่าเป็นเก้าด้วย

เพราะว่าเต่าของดิฉันใหญ่มาก

ไม่คือ บอกได้เลยชีวิตนี้ซื้อลอตเตอรี่ไม่เป็น

นอกจากเดินเดินอยู่แล้วซื้ออย่างนี้โอเค
ครูอ้วนมีคือเจอเต่าตัวใหญ่

แล้วก็เวลาที่เราได้จับลงไปปั๊บเนี่ย

อ่ามีสี่มีหนึ่งมีเจ็ดมีเก้า

คุณหายใจเข้าไปเนี่ยแบบ อึดอัดมากเลยทีเดียว อืม

คุณภาพอยู่ในระดับอากาศปานกลาง
นั่นคือคือไม่สดแน่ไม่สดชื่น แน่นอนเลย นะคะ ไม่สดชื่นแล้ว
ได้โพสต์ข้อความระบุว่าศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร
ขอรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุด
ค่ะคุณค่ะ ช่วงในวันที่ยี่สิบหกถึงธันวา อะสิบหกธันวา โอ้โฮ ครับ
ถึงวันที่หนึ่งมกราค่ะ อากาศเนี่ยนะคะ ปิด อืม
ใกล้ผิวพื้น อัตราการระบายไม่ดีเลยค่ะครับ
จะส่งผลให้เกิดการสะสมของฝุ่นละออง สองจุดห้า เนี่ย เพิ่มขึ้น อืม
อย่างไรก็ตามความกดอากาศสูงรอบใหม่ซึ่งมันจะเข้ามาแต่ช่วงปีใหม่ที่เราอ่านไป
ครับอ่าสลับกันอ่า นะคะมันจะมีอุ่นๆขึ้นหนาวๆขึ้นนะ คุณมดเนาะ
เนื่องจากลมที่แรงขึ้นจะทำให้อัตราการระบายอากาศสูง อื
สำนักสิ่งแวดล้อมจึงได้ประสานแจ้งทุกหน่วยบอกว่าให้เพิ่มความเข้มงวดในการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง
เพื่อบรรเทาความรุนแรงและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากอนามัยให้กับ ประชาชน นะคะ อืมครับ
รวมทั้งประชาประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกคนควรจะต้องตรวจสอบข้อมูลของอากาศก่อนจะออกจากบ้าน ฮะ
โดย Facebook สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร สามารถให้ข้อมูลกับคุณได้ค่ะ ครับผม
หรือไม่ก็ดูทางแอปพลิเคชันก็ได้ อืม ใช่ อีกหน่อยเราต้องซื้ออากาศเนอะเนาะ
จริง ที่คุณพูดวันนั้นไงซื้อน้ำมาแล้วไม่เคยคิดแต่นี้จะต้องมาซื้ออากาศอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เนาะ ครับ
ฮะ ว่าไป ใช่ไหม อืม ญี่ปุ่น มีแล้วขายแล้ว ใช่ครับ ถูก เพราะ มันญี่ปุ่นเขาขายแล้ว
เป็นออกซิเจนอัดกระป๋องขาย ไม่รู้สึกฮ่องกงก็มีนะแต่ฮ่องกงยังดีไม่ค่อยมี พี เอ็ม เพราะอยู่เป็นเกาะไง
ส่วนใหญ่เป็นเกาะเขาจะน้อยกว่าเราหรือเปล่า อืมอืมนะฮะ ก็บ้านเราก็การก่อสร้างก็เยอะเยอะขึ้นด้วย แล้ว
ใช่ จริงๆแล้วต่างจังหวัดอาจจะดีกว่าหรือเปล่าเราพูด ก็จะมีฝุ่นเพิ่มมากขึ้นไม่ไม่ค่ะตอนแรกๆคิดอย่างนั้นเมื่อก่อน
น้องคายเนี่ยกลายเป็นจังหวัดที่อากาศดีที่สุด หลังๆคุณสังเกตไหมเชียงใหม่อะ ค่ะ อ๋อ
อันนั้นก็คือยังมีการที่ก่อสร้างก่อสร้างตาม ไปนะแต่เราพูดถึงจังหวัดที่ไม่ได้มีการก่อสร้างเชียงใหม่อะครับผม
แต่ก็ยังดีอยู่หลายจังหวัดถ้าไม่มีฝุ่น ใช่
มันจะเป็นบางช่วง ถ้าในเมืองเนี่ยอาจจะไม่
แต่ว่าถ้ารอบนอกชาวว่าได้ ถูกต้อง ใช่ไหม นะ
ก็ยังไงพิมพ์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะคะว่าสดชื่น
อากาศสดชื่นขนาดไหน พี เอ็ม สูงไหม
แต่ตอนนี้เราปิดเบรกกันก่อนฮะ ครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเคลียร์เรื่องเต่าแล้วนะ

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เอาล่ะอีกหนึ่งคน บีน้ำทิพย์ นะฮะ อุ้ย ทุกวันนี้คุณไอบีเขาโพสต์ข้อความสุด ครับผมยังไงฮะมด
เดือดแบบนี้เลย โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานนะฮะ ครับ
ใช่ดิฉันเป็นแฟนเขาดิฉันชอบ
โดยจะเห็นผลงานของเธอเนี่ยหลากหลายด้านมากเลย
ตอนนี้ต้องยอมรับบีเนี่ย เขาเลขสี่นะ
และเห็นธาตุแท้ของคน แต่ถ้าเราไม่เป็นอย่างเขาชีวิตเราก็จะไม่มีวันตกต่ำ แฮชแท็กอโหสิกรรมให้นะ ทำอะไรได้อย่างนั้นแหละ อืม อุ้ย อ้าว อ้าว
อืมทำบุญคนไม่ขึ้นอย่างน้อยก็ถือว่าเราทำทานแล้ว
อันนี้เป็นเรื่องแล้วอะไรล่ะ ใครเหรอ ครับไม่รู้
มงแซะใครเนี่ยนะฮะ เป๊ะอยู่ครับ แต่บียังหุ่นเป๊ะอยู่เลยเนอะ
ยังเป็นนางเอกนะฮะระดับต้นนะของทางช่องอยู่นะครับ
แต่วันนี้ไม่รู้ว่าอารมณ์ไม่ดีเรื่องอะไรมานะฮะ นะครับค่ะไม่เป็นไร
ใจเย็นๆนะคะ แล้วมันก็จะผ่านไป อืมใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องตามสืบกันต่อว่าน้องบีจะหมายถึงใคร
นะครับเชื่อว่าชาวโซเชียลตอนนี้ก็นะฮะตามถามคุณแม่เต็มที่แล้ว
สื่อสื่อสารมวลชนโซเชียล ถูกต้องนะครับผมมาถึงเรื่องของน้องนายณภัทรกันบ้าง
คุณผู้ชมครับเช็คอินอยู่ที่อังกฤษครับตอนนี้แห่แซวใบเฟิร์น
รูปล่าสุดใครถ่ายให้นะฮะมีประเด็นให้แฟนคลับได้จับตามองกันอีกแล้วครับ
สำหรับคู่ของนายนภัสแล้วก็น้องใบเฟิร์นพิมชนกหลังจากฝ่ายหญิงเนี่ย
ไปเที่ยวที่ยุโรปครับทั้งอังกฤษแล้วก็สก๊อตแลนด์นะครับผม
ทำให้แฟนเนี่ยอดจับตามองไม่ได้ว่า
จะมีคนทนคิดถึงไม่ไหวจะต้องบินตามไปหาหรือไม่
ล่าสุดก็ได้นำแฟนๆกรี๊ดกันไม่ไหวครับ เมื่อจู่ๆฮะนี่ครับ
และตึกเนี่ยที่คล้ายกับจะอยู่แถบโซนประเทศยุโรปเช่นเดียวกัน
แต่ไม่ระบุว่าคือที่ไหนงานนี้เลยนะแฟนเนี่ยตามสืบกันให้ควักนะครับ
ล้วนมีสาขาตั้งอยู่ในเมืองต่างของยุโรปทั้งนั้น
อีกทั้งแฟนยังระบุพิกัดให้ว่าในคลิปที่หนุ่มนายลง
ใช่อยู่ที่เดียวกันที่สก๊อตแลนด์
พอดีเป๊ะเลยครับจนหลายคนแซวว่ารูปล่าสุดสวยจัง ใครถ่ายให้จ๊ะ อืม
นี่ น่ารัก
ติดเหมือนกันเป๊ะนะฮะน่าจะไปหากันเรียบร้อยความหวานนี่ทะลุจอจริง
อิจฉาเขาละสิคุณเช้า ถูกต้องครับแต่ฮะ
แต่คู่นี้เขาเหมาะกันมาก นะครับ เคมีเข้ากันมาก เชียร์สุดๆนะฮะ จริง จริง ใช่เลย
เชียร์มากขออีกคนหนึ่งเป็นคน เชียร์ด้วย ค่ะ ครับ
คัดมาแล้วค่ะคุณ สิบห้า ภาพของของใครคะ

อ่าใช่เลยลิซ่าเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากคว้าอันดับ สาม นะคะ
ในผู้หญิงหน้าสวยที่สุดในโลก

ดิฉันหมดเวลาไปแล้วมั้งนะเนี่ยนะ

ได้ออกมาเปิดเผยร้อยอันดับหญิงสาวที่มีใบหน้าที่สวยที่สุดในโลก

ปีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ครองอันดับหนึ่งค่ะคุณขา

ว่าจะทำผมอย่างไรแต่งหน้าอย่างไรดูสวยแล้วก็มีออร่าตลอดเลย นะครับ
ทุกรูปเลยทีเดียวดูหน้า ใช่ ดูฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนทรงผม
เปลี่ยนก็ลุคก็เป็นอีกแบบนึงเลยใช่เปลี่ยนลุคได้เก๋ทุกลุคเลยนะฮะ
สำหรับน้องลิซ่า สวยจริง สวยมากเขามี เขามี character ของเขาชัดเจน
ครับ นะฮะ นี่ฮะ โอ้โห ยินดีกับน้องลิซ่าด้วย สวยงามมาก นะคะ
ใช่เลย อันดับสามของโลกค่ะ นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราเบรกกันสักพัก
ครู่สักครู่น่าจะกลับมากันฮะ ครับผม กลับมาค่ะ

คุณมดคิดว่าตอนอายุ ห้าสิบห้า คุณมดจะทำอะไร?
ให้กับตัวเองเป็นพิเศษไหมคะ นอนให้หลับ ออกกำลังกายให้เยอะขึ้น ใช่ไหม
แต่มีท่านหนึ่งนะคะเป็นพระเอกรุ่นใหญ่ในวงการบ้านเรานะ
ฉลองวันเกิดตอนอายุห้าสิบห้าด้วยการทำพินัยกรรม
บริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ จริงเลยใช่เลย โมทนา แต่ก็น่าทำนะ
เพราะอย่างเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเสร็จแล้วจะต้องไปเป็นภาระใครหรือเปล่าก็บริจาคไปเลยก็ได้นะ
นั่นคือความคิดของดิฉันมาหลายปี แล้วนะ ใช่ไหมเราจะไม่ต้องไปเป็นภาระของคนที่อยู่
อันนี้คือคิดอย่างนั้น จริงใช้ให้มันเป็นประโยชน์อะนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณจิ๊บวสุค่ะ พี่จิ๊บพี่จิ๊บไม่ผู้ไม่แก่เลย
เขาไม่ได้ดูแก่เลยนี่ยังตกใจเลยนะว่า ห้าสิบห้า ใช่ ซึ่งก้าวเข้าสู่ใน ห้าสิบห้า ปีในปีนี้นะคะ อ่า
เจ้าตัวได้บอกว่าเปิดเผยความตั้งใจครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็เผยภาพถ่ายหนังสือพินัยกรรมบริจาคร่างกายค่ะ
โดยระบุข้อความบอกว่า ตั้งใจมานานแล้วตั้งแต่ช่วงติดโควิดหลายปีเลย
แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ตอนนี้ก็เลยขอถือฤกษ์ในการก้าวเข้าสู่เลขอารมณ์ดี ครับ นะคะ
ขอบริจาคร่างกายเตรียมเป็นอาจารย์ใหญ่ล่วงหน้ากับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ในวงเล็บเขียนบอกว่าคุณพ่อเคยเรียนที่นี่มาแล้วก็มารักษาตัวอยู่ด้วยในช่วงระยะเวลาสุดท้ายของชีวิตนะคะ อ๋อครับ
พินัยกรรมตามหลังมาไม่ต้องพะวงแล้วครับ คุณจ้าจ๋าภรรยานะคะ
รับจะเป็นผู้แจ้งให้ในทุกกรณีแล้วมีความสุขมากนะคะ
ขอขอบคุณที่สนับสนุนกันในทุกๆความตั้งใจนะครับ
ผลบุญอันใดที่เกิดขึ้นขอส่งต่อให้กับทุกคนด้วยนะคะ อ่า
แล้วก็คนบันเทิงและแฟนๆทุกๆคนก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม
สาธุค่ะพี่จุ นะฮะสาธุจริงๆเนาะ
บางทีก็ดีเหมือนกัน อีกหนึ่งข่าวคุณคิงก่อนบ่าย ใช่ นะ จริง
ใช่ครับตอนนี้เล่นการเมืองครับมดดำครับ ประกาศตัวลงสอสอ
นะครับผมหลังจากที่คุณคิงก่อนบ่ายนักแสดงตลกชื่อดังของเรา
ตัดสินใจเปิดตัวสมัครสมาชิกพักพลังประชารัฐนะครับ
พร้อมกับเตรียมลงสมัครสอสอที่บ้านเกิดเขาประจวบคีรีขันธ์เขต
หนึ่งนะครับพื้นที่บ้านเกิดตัวเองนะท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว
ล่าสุดเนี่ยคุณคิงเปิดเผยว่าจริงแล้วเนี่ย
ตอนที่เราทำอาชีพนี้เนี่ยเราก็ทำเกี่ยวกับเรื่องมวลชนอยู่แล้ว
เวลาเพื่อนดารามีกิจกรรมไปช่วยโรงเรียนช่วยวัดเนี่ย
เราก็จะบอกว่าไปลงที่ประจวบบ้านผมสิน้ำท่วมเนี่ยผมก็ไปช่วย
ชาวไร่สับปะรดเดือดร้อนเราก็หางบจากเพื่อนดาราไปช่วยกันนะครับ
จนถึงวันหนึ่งนะฮะเราเจอกับตัวเองนะครับแม่เลี้ยงกับญาติ
เราโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกตอนนั้นรัฐท่านรัฐมนตรีเนี่ย
ชัยวุฒิเนี่ยยื่นมือมาช่วยพอเราเข้าไปสัมผัสแล้วว่า
ทำไมระบบมันช้าจังถึงได้รู้ว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติ
ไม่ใช่แค่เราพอไปเห็นขั้นตอนเนี่ยก็เลยกลายเป็นแรงผลักดัน
ที่อยากจะมาแก้แล้วก็สารต่อเรื่องนี้ให้หมดไปสักทีนะครับ
แล้วก็เลยเสนอเขาเนี่ยถามว่าตัดสินใจนานไหม
ก็ทำใจอยู่พักหนึ่งนะครับที่บ้านเนี่ยยังไม่พอสำหรับจอดรถทัวร์นะครับ
แต่พอตัดสินใจแล้วก็ต้องรับผลนะฮะกระทบนั้นให้ได้
เป็นเอกฉันเราก็ยอมรับเขาอาจจะผิดหวังแหละ
แต่เรามีเหตุผลของเราถ้าเลือกจะเดินเส้นทางนี้
ผมอยากให้ไปสุดจนกว่าจะหมดกำลังใจจะทำไม่ไหวนั่นเอง
ก็แน่นอนพักพลังประชารัฐตอนนี้ก็จะเห็นมีหลายคนเหมือนกัน
มีคุณฟิล์มรัฐภูมิ ฟิล์มรัฐภูมิย้ายไป
พลังประชารัฐแล้วก็มีคิงแล้วก็มีคนหนึ่งคุณสมรักคำสิง ด้วย

คุณสมรักเขาประกาศไปคนแรกเลยนะฮะ
พลังประชารัฐเหมือนกัน ครับผม โอเค
พรุ่งนี้ยังเจอกันอยู่นะฮะ นะครับ ใช่ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป